อยากจะให้ประชาชนลดละเลิกการสูบบุหรี่
ก็เลยปรับเรื่องของภาษีขึ้นมาสักหน่อยนะคะ

สำหรับการขึ้นภาษีบุหรี่

ซองละประมาณ ห้าถึงสิบ บาทนะคะ

ซึ่งภาครัฐก็บอกว่าจะมีรายได้เข้ารัฐเพิ่มกว่า

กำหนดอัตราค่าสแตมยาสูบ

อัตราค่าสแตมยาสูบสำหรับยาสูบ

โดยกำหนดอัตราให้สูงขึ้น

แล้วก็มีผลทันทีวันนี้เลยนะคะคุณผู้

ในส่วนการคิดภาษีจากราคาเดิม
คิดที่ร้อยละแปดสิบเจ็ดก็จะเพิ่มเป็นร้อยละ
ส่วนการคิดภาษีจากปริมาณ
จากเดิมเก็บ หนึ่ง บาทต่อกรัม
ก็จะเพิ่มเป็น หนึ่ง บาท หนึ่ง สตางค์ต่อกรัม
ส่งผลให้บุหรี่ที่ขายในประเทศปรับขึ้น

บุหรี่กรองทิพย์ปัจจุบันขายอยู่ หกสิบ บาทต่อซอง
การปรับครั้งนี้มีผลทำให้ราคาขายปลีก
ปรับขึ้นอีก สิบ บาทต่อซอง
กรองทิพย์เช้าวันนี้คุณผู้ชมต้องซื้อ เจ็ดสิบ บาทต่อซองแล้วนะคะ
ที่นำเข้าจากจีนที่มีราคาอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อซอง ก็จะปรับขึ้นประมาณ ห้าถึงสิบ บาทต่อซองค่ะ
การปรับขึ้นภาษีก็เป็นไปตามนโยบายลดการสูบบุหรี่
คาดว่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาทต่อปี
ส่วนปีภาษีปัจจุบันเหลือเวลา แปด เดือนนะคะ
ว่าจะเก็บภาษีได้เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านบาทค่ะคุณผู้ชม